หลายคนยังหาของไม่ได้

เรามีไอเดียแบบว้าว
ว่าจะหายังไงให้เป็นทางเลือกคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็พาไปดูบรรยากาศตลาดดอกไม้

บอกปีนี้บรรยากาศคึกคักกว่าปีที่ผ่านมา
ว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีอาจจะเป็นเพราะว่า
คนเริ่มมาผ่อนคลายคลายเครียดกันแล้วอยากค่ะ
อืมอดมาหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
บรรยากาศที่ตลาดดอกไม้ริมปิงอำเภอเมืองเชียงใหม่คึกคักอะค่ะ
ต้อนรับวันแห่งความรักก็มีหนุ่มสาวไปเลือกซื้อดอกไม้มอบให้กับคนรักตลอดทั้งวัน
แน่นอนว่าดอกไม้ที่ขายดีมียอดสั่งซื้อล่วงหน้ามากที่สุดก็คือกุหลาบแดงและขาวค่ะ
มีทั้งแบบจัดเป็นดอกเดียวจัดเป็นช่อนะคะ
นอกจากนี้ยังมีช่อช็อกโกแลตที่ได้รับความนิยม
ซึ่งเจ้าของร้านขายดอกไม้บอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้คึกคักกว่าสองปีที่ผ่านมา
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะผู้คนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยเรียนนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานก็มีนะคะ
ราคาดอกไม้ปีนี้เขาบอกว่าปรับขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ
เพราะว่าช่วงนี้ดอกไม้มันขาดตลาด ค่ะ
แต่บางคนบอกว่าไม่เอาอะเห็นอย่างนี้แล้วไม่เอาดอกไม้สด
แป๊บเดียวก็เหี่ยวอยากได้ดอกไม้อะไรที่เก็บไว้ได้นานนาน
อะไรดีคะ อ๋อถ้าอย่างนั้นรับกุหลาบดอกนี้ไหม
ดิฉันพาไปดูหน่อยว่าถูกใจคนรับแน่นอนนะคะ ไปดู หน่อยค่ะ ยังไงคะ
เนี่ย กำลังจะยกมือพอดีขอจองดอกนี้ ดิฉันรับคนแรกค่ะ
ยังไม่ทันถามเลยว่าจะรับสักดอกไหมคะ
สองสาวรีบตอบกันก่อนแล้วนะคะ บอก แล้วว่าถูกใจคนรับแน่ ค่ะ

คะ อยากได้สักดอกสองดอก อะไรแบบนี้นะ กุหลาบดอกนี้ราคาก็ไม่ถึงกับแรงมากนะ
สี่พันสามร้อย บาท ข้างในอย่างที่บอกเปิดกุหลาบมาเป็นแหวนทองครึ่งสลึง
ฝั่งเพชรรัสเซียรูปหัวใจด้วย คือ สวย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนขอเป็นเพชรแท้
ขอเพชรแท้ใช่ไหม คือราคาแหวนเนี่ยนะเฉพาะแหวนมันสี่พันสอง
ดอกกุหลาบอีกร้อยหนึ่งค่ากล่องดอกกุหลาบเนี่ยหลายคนเห็นคลิปนี้แล้ว
รีบแท็กชื่อแฟนตัวเองทันทีนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ไม่ได้ชี้แนะอะไร
ก็แค่บอกว่าหลายๆคนเห็นแล้วก็แท็กชื่อแฟนทันทีนะคะ ขณะที่มีผู้ชายบางคนเข้ามา
คอมเมนต์บอกว่าขอบล็อกคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว แฟนอยาก ได้ อะ แน่นอนสาวๆคนไหนเห็นก็อยากได้ ค่ะโอ้ โ ฮ
กรี๊ดแน่ถ้าได้ดอกแบบนี้นะคะแต่มีบางคนก็เกรงใจกระเป๋าเงินราคาแหวนมันอาจจะแพงไปหน่อย
สำหรับคนที่รายได้ปานกลางอะไรแบบ นี้นะ ก็เลยมีคนไปสอบถามบอกว่าราคาราคานักเรียนมีไหม อะฮะ ค่ะ อะ
ก็ถามเหมือนกัน ทางร้านเขาบอกว่ามีห้างทองชินเยาวราชสองเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่ามีราคานักเรียนเหมือนกัน
คิดราคาดอกละร้อยบาทเท่านั้น อะเอามาอันนี้ก็ถือว่าเป็นให้ดูเป็นตัวอย่าง อุ๊ย
เป็นน้ำจิ้มนะคะใครสนใจจะซื้อดอกกุหลาบแหวนเพชรไปให้คู่รักวาเลนไทยปีนี้

อะไรก็ได้จริงเหรออ๋อ พอเอามาให้แค่นี้เองเหรอ